ศาล รัฐธรรมนูญนะครับ มีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ
แล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
แล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน
ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน

ขอ

พิธามากครับ
ขอบคุณคุณพิธามากครับ

ครับ

คุณพิธานะครับที่
ให้ความเคารพ ต่อกติกาของสภาครับ
เมื่อมี คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภา
ท่านก็ได้เคารพในกติกาของสภา
คือไม่ขอปฏิบัติหน้าที่ในสภานี้
จนกว่า คำสั่งวินิจฉัยจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นสมาชิกของสภานี้ด้วยจะตลอด